เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเปิดกล้องวงจรปิดเป็นหมัดฮุกของทนายตั้มเหมือนกัน
เปิดมาให้ดูแล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะว่า
ภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดในห้างที่เกาหลีเนี่ย
คุณผู้ชมว่าหนึ่งเรียกว่าตบไหม
แรงไหมในความรู้สึกของคุณผู้ชม
สองคำถามนะตบไหมแล้วก็แรงไหม
เดี๋ยวให้ดูกันเลยค่ะภาพนี้ดูพร้อมกันค่ะ
นี่ ให้คุณผู้ชมดูไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ยินเสียง
ตอนที่เกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงเพี้ยไม่ได้ยินเสียงพัวอะไรหรอกค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่านี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างที่เกาหลีนะ
แล้วก็บันทึกเหตุการณ์ได้คนสองคนเนี่ย
ฝั่งคนที่ผมบ๊อบแล้วยืนหันหลังอยู่เนี่ย
เหมือนกับกำลังเถียงกันกับผู้ชายที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งถือของพรุงพลังเต็มสองมือเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นฝั่งคนผู้หญิงผมบ๊อบเนี่ย
ก็เหมือนกับยกมือแล้วไปโดนหน้า
ดิฉันใช้แค่ว่ายกมือแล้วไปโดนหน้าก่อนนะ

มาโพสต์เมื่อวานนี้ช่วงบ่าย

ดูสิคุณมีใครบ้างเนี่ย
มีทนายรณรงค์อยู่ทางซ้ายมือนะ
แล้วก็มีทนายเดชาอ่า
นี่ทนายรัชพลแล้วก็ทนายเจมส์
เนี่ยมาร่วมวงตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้

สาเหตุที่นักแสดงผู้ชายรุ่นน้องเนี่ยที่โดนตบหน้าเนี่ย

บอกว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนเลย

ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับดารารุ่นใหญ่เชิงชู้สาวด้วย
จะมาเจอกับดารารุ่นใหญ่ที่เกาหลีใต้
เพราะว่าดารารุ่นใหญ่สนิทกับผู้จัดการส่วนตัว

ทีนี้ก่อนเกิดเหตุดารารุ่นใหญ่กับดารารุ่นน้อง
ก็แยกกันเดินซื้อของไงต่างคนต่างเดิน
พอมาเจอกันปั๊บฝั่งดารารุ่นใหญ่ก็ชวนไปกินปู

ซื้อของมันก็เยอะมันเหนื่อยมันเมื่อย
แล้วซื้อของมาแบบถือถุงสองมือค่ะ

ดารารุ่นใหญ่เลยไม่พอใจโมโหตบหน้าไป
หลังจากนั้นดารารุ่นใหญ่ก็มาด่านะ

สุดท้ายถามว่างานนี้ได้กินปูไหม

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดารารุ่นน้องบอกว่ายังไม่ได้ทำศัลยกรรมหน้านะ
กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดปัญหาไง

ดารารุ่นใหญ่ก็พยายามที่จะคุยเคลียร์

ดารารุ่นใหญ่ติดต่อมาหาผู้จัดการส่วนตัวของฝั่งดารานุ่ม
แล้วก็ตำหนิด้วยว่าทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่

หลังจากนั้นมันก็กลายมาเป็นข่าวเป็นคราว
ฟังทนายตั้มที่แถลงเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ

ตอนที่มีการคุยกันที่มีการยกถุงเนี่ยคืออะไร

คนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ได้มีการบอก
กับทางน้องว่าเดี๋ยวจะไปกินปู
น้องเขาบอกว่าเนี่ยผมเดินมาต้องสามชั่วโมงแล้วเหนื่อย

ยืนยันว่าไม่มีอะไรในเรื่องของชู้สาวกันเลย
ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าเขาออกเอง
หรือว่าตั๋วเครื่องบินในการมาออกเองที่พักออกเองนะครับ
ผู้จัดการกับผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นสนิทกันนะครับ
แล้วก็เวลาไปตามงานเนี่ยเขาก็เจอ

ก็เหมือนเป็นน้องดาราหน้าใหม่คนนึงนั่นแหละ

บอกว่าตอนนี้ฝั่งดารารุ่นใหม่ดารานุ่มสับสนสิ
ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้เลย
เดี๋ยวจะกลับไทยวันที่ สามสิบ นี้นะคะ

คิดอีกทีนึงว่าจะออกมาแถลงเรื่องนี้ไหม

อันนี้ก็คือที่ทนายตั้มโพสต์ก่อนหน้านี้

ถ้าสมมุติว่าฝั่งดารารุ่นใหญ่เนี่ยกลับไทยก่อน
ก็จะมีการดำเนินคดีก็สามารถมาดำเนินคดีในไทยได้เหมือนกัน

ยังไง ไปดูความเคลื่อนไหวของทาง เป็นประเด็นเลยเหมือนกันเนาะ
คนที่เป็นผู้กำลังถูกกล่าวถึงไหม เออดี
คือเอาอย่างนี้นะพูดกันตรงว่าจริงทนายตั้มยังไม่ได้ออกมาเอ่ยชื่อนะ
ไม่ได้พูดชื่อ แต่คุณผู้ชมทุกอย่างโยงไปหมดโยงไปว่าพี่ม้าออนภาแน่ถูก ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ม้าเดินทางไปเกาหลีก่อนหน้าไง
แล้วก็มีภาพที่โพสต์ในไอจีว่าแบบกินปูคนก็เลยแบบจับทุกอย่างเชื่อมโยงกัน
ใช่แล้วเนี่ยแหละค่ะพอคนไปเชื่อมโยงว่าเอ๊ะเป็นพี่ม้าหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ได้ฟันธงว่าใช่หรือเปล่านะคะ
แต่แค่จะบอกว่ามันมีความเคลื่อนไหวใน ไอ จี เพราะว่าพี่มาร์คเขาไปโพสต์ข้อความเป็นลักษณะเหมือนคำคมภาษาอังกฤษคุณผู้ชม
ความหมายมันก็คือว่าให้คุณต้องคิดให้ดีนะ
ระหว่างเกลือกับน้ำตาลมันคล้ายกันมากนะ
น่ะประมาณนั้นแหละค่ะแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะว่า
ไอ้ข้อความนี้จริงแล้วเนี่ยคือ
ทนายตั้มเองก็มีการโพสต์ถึงไอ้เรื่องซอลกับชูก้าอะไรต่ออะไรด้วยนะคะ
ก็เหมือนกับเป็นลักษณะคล้ายกับแบบ เออเป็นเป็นลักษณะเหมือนเหมือนจะจะเชิงตอบโต้กันไปไหมก็ไม่รู้
เป็นการแสดงความคิดเห็นก็แล้วกันล่ะค่ะ
แต่ทีนี้เอาจริงพอมันเป็นประเด็นแบบนี้เนี่ยก็อยากถามพี่ม้าแหละ
อยากถามอยากรู้ว่ามันคือยังไงนักข่าวของเราค่ะส่งข้อความไปนะ
ไปถามเรื่องนี้กับพี่ม้าคือพี่ม้าอ่านนะแล้วก็ตอบข้อความกลับนักข่าวของเรามา
บอกว่าคือนักข่าวถามว่าอยากจะชี้แจงอะไรบ้างไหมพี่ ม้าตอบมาสั้นๆเลย อืม
ว่าไงคะ อา อืม ไม่ค่ะ แล้วทีมข่าวถามอีกค่ะ ถามไปบอกว่าเออมันเป็นการตบ
หรือว่าเอามือไปผลักที่หน้าครับพี่ม้าจังหวะมันไม่ชัดจริงว่าแรงไหม
คุณว่าพี่ม้าตอบไหม ตอบ ตอบไหมตอบไหมไงตอบไงคะ
แต่ตอบมาว่าถามไปก็ไม่ได้คำตอบ นักข่าวยังไม่หยุดความพยายามค่ะ อ่า
ก็ถามว่าการให้ข้อมูลผ่านทนายคนนึงเนี่ยมันมีการแต่งข้อมูลให้พี่มาร์คเกินจากเหตุการณ์จริงไหมครับ
เขาพูดอะไรกับพี่ม้าเหรอครับตอนนั้น พี่ม้าตอบกลับมาค่ะ อืม
ยังไม่ด่านะ พี่ม้าตอบกลับมาว่า ห้าห้าห้าห้า มีความพยายามมาก
แล้วก็บอกว่ารอต่อไป ห้าห้าห้า ตื้อไปเถอะ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรต่อเลยนะคะ

เมื่อกี้นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องบอกว่าจะกลับไทย สามสิบ ใช่ไหม ใช่
แต่ทางฝั่งพี่ม้าฝั่งพี่ม้าบอกว่าเดี๋ยวจะกลับจากเกาหลีใต้เนี่ย

แล้วเดี๋ยวรอดูเพราะว่าตอนแรกก็มีข่าวมาเหมือนกันว่า
กลับมาแล้วเดี๋ยวคงจะมีการพูดถึงเรื่องนี้

ของทนายตั้มทนายตั้มเขาพูดไว้ว่าอะไรรู้ไหม

ความคิดผมทั้งคู่มันก็สำคัญไม่ต่างกันนะ
ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้แต่ที่น่ากลัวไม่ใช่สองสิ่งนี้
แต่เป็นคนที่ทำผิดทำพลาดหลายต่อหลายหน
แต่กลับไม่เคยคิดโทษตัวเองจนจะเข้าวัยแซยิดยังคิดไม่ได้

อันนี้เป็นการโพสต์ของทนายตั้มแต่ก็ไม่ได้ระบุนะ
ว่าเป็นใครใดนะคะ
ทีนี้คุณอยากจะไปดูความเคลื่อนไหวของเหล่าบรรดาคนดังกันบ้างไหม อ่า
เขามีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรอยากรู้สิ
เราแอบไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตมาเยอะแล้ว
เราไปดูคนดังกันบ้างไปเริ่มกันที่แม่ลีน่าจัง
คนนี้ต้องมาทุกครั้งที่เป็นกระแสสังคมเลยนะ
ไปดูเลยค่ะ เมื่อกี้นี้เปรียบเทียบกับ
พี่มาตบนั่นน่ะ มันก็ไม่แรงนะ มาหยอกล้อเล่นกันหรือเปล่าแต่กูวิเคราะห์ตามข้อกฎหมาย
เนี่ยอย่างเงี้ย โทษปรับแค่หมื่นเดียว แล้วก็ถ้ามาแจ้งความในประเทศไทยไม่ได้
แต่ว่าที่เกาหลีกูไม่รู้ค่ะแต่ว่าเห็นก็ว่าเขาไปแจ้งแล้ว
โอ้ยเนี่ย นี่นี่เป็นการให้ความเห็นค่อนข้างดุเดือด มีอารมณ์ร่วม เออ
ไตล์ตามสไตล์ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเลือกทีมแม่ลีน่าอยู่ทีมพี่ม้าแหละ อ๋อ
ก็ดูค่อนข้างชัดเจนเพราะว่านอกจากนั้นก็จะมีคลิปที่ออกมา
แล้วก็บอกว่าจริงพี่ม้าแกน่ารักนะพี่ม้าเป็นคนใจดีเนี่ย
เคยมาถ่ายรายการที่บ้านแม่สองครั้งเนี่ยเขาให้ตังค์แม่สองครั้งเลยนะ
ใช่แล้วเขาก็เคยให้แบบเครื่องสำอางอะพี่ม้าเครื่องสำอางมาให้แม่ด้วยนี่
แบบนี้ที่แม่ที่แม่มีการไลฟ์นะ คือแม่ให้ความคิดเห็นแต่แม่ดูเดือด
เออดุอะเออดูสิ นี่ไงนี่ไงขึ้นเลยเห็นไหมล่ะพี่ม้าออนภาน่ารักจิตใจดี
ใช่ เอออะทีนี้ไปดูทางด้านของคุณแพรรี่กันหน่อยไหมคุณแพรรี่ไพรวันค่ะ
ขอดูภาพหน่อยทีมงานนี่ค่ะ ต้องมาค่ะ นะคะ อันนี้อะไรอะหยุมหัว เหรอ?
คุณแพรรี่ไพรวันโพสต์ภาพอะพูดตรงๆลักษณะแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็คิดเอาเอง
แล้วก็เป็นลักษณะการตบบ้องหูยุ้มหัวผู้ชายคนนึง
เอาจริงก็เป็นลักษณะของการดูแสดงแหละนะคะแบบนี้แล้วมีข้อความแบบนี้ด้วยว่า
ฉันบอกว่าให้พาฉันไปกินห่อหมกไม่ไปกับฉันเหรอนี่แน่ เออแล้วก็ทำท่าแบบเหมือนตบบ้องหูแล้วค่ะ อืม
อะแล้วก็มันก็คงเป็นลักษณะของการซ้อมการแสดงแหละเพราะเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวต้องไปรับงานละครนะคะ
มาซ้อมตบเอาแหมคนชาวเน็ตเขาก็ไปคอมเมนต์เนี่ยแหมช่างมาซ้อมตบเอาในเวลาที่ข่าวมันกำลังเป็นกระแสเลยทีเดียวนะ
แล้วแล้วของเขาคืออะไรนะชวนไปกิน ห่อหมก เออ ชวนไปกินห่อหมก อะทีนี้ก็ยังมีการโพสต์ข้อความค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือข้อความอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเขาพูดถึงการให้เกียรติคนอื่น
ก็บอกว่าอ่านแล้วจุกเลยทีเดียว บอกว่าบางคนอาจคิดว่าการอาบน้ำร้อนมาก่อน
หรือการมีวัยวุฒิที่มากกว่าจะเป็นที่มาของความเกรงใจ
และการยอมรับนับถือจากคนอื่นที่เป็นคนรุ่นหลัง

ความเกิดก่อนความเป็นผู้ใหญ่กับความมีวุฒิภาวะ
อันควรแก่การนับถือเป็นคนละเรื่องกัน

ย่อมไม่เป็นที่มาของการเคารพนับถือค่ะ
แล้วก็มีประโยคทิ้งท้ายไว้ว่า
ทุกคนล้วนมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าๆกันกับเราค่ะ
ดังนั้น จงปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความรู้สึกว่า

ปฏิบัติในฐานะของผู้ที่เจริญด้วยวุฒิภาวะค่ะ
แล้วก็มีเป็น เอ่อ เป็นลักษณะน่าจะเป็น เอ่อ ประโยคธรรมะนะคะ ค่ะ
ไว้ว่าปูชโกละพะเตปูชังรู้จักยกย่องและให้เกียรติคนอื่นก่อนนะคะ

ยังค่ะยัง คุณ คะ คุณอย่าดูแค่นี้นะเพราะเอาจริงนะไอ อ้าวยัง มีอีกเหรอ คะ
ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่คือมันกำลังร้อนแรงร้อนแรงมาก
คนก็แชร์เรื่องนี้กันเยอะคนให้ความสนใจแล้วก็คงอยากจะรู้แหละ
บอกกันสักทีเธอสรุปเป็นใครสรุปเป็นใคร
เอาเป็นว่าเราจะยังไม่ได้ไปพูดถึงว่าตกลงเป็นใคร
แต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาคาดกันว่าน่าจะเป็นบุคคลคนนี้นะคะ
ทีนี้อีกคนนึงที่น่าสนใจเลยอันนี้คือพี่มดดำ
แต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องคำพูดประโยคของพี่มดดำเนี่ย
มันเป็นประโยคที่มาจากรายการข่าวใส่ไข่
ซึ่งนะคะพี่มดดำไปพูดในลักษณะว่า
คือไอ้เหตุการณ์นี้พี่มณฑลให้ความคิดเห็นว่า
ถ้ามันเป็นเรื่องของการที่พี่ม้าไปตบนักแสดงหนุ่มคนนี้จริง
แค่เพราะเรื่องไม่กินปู
มดดำบอกแบบนี้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ

พูดตรงนะคะแต่ก็ต้องฟังความจริงจากฝั่งของดารารุ่นน้อง
และทางม้าออนภาด้วยว่าจะออกมาพูดเรื่องนี้อย่าง
นี่เป็นการให้ความคิดเห็นเฉยๆนะทางฝั่งของคุณ
มดดำขณะเดียวกันก็มีข้อมูลนะคะเขาบอกว่าเป็นข้อมูล
จากผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่รายนี้นะคะ

เขาบอกว่าเรายังตามไม่รู้นะว่าผู้จัดการหนุ่มคนนี้
คือไอ้เรื่องที่เขาพูดเนี่ยเดี๋ยวมูลมันจะต้องออกมาเรื่อยหลังจากที่

ของนักแสดงหนุ่มเขาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เอาไว้แบบนี้ว่า
ขอให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราตอนนี้

ข่าวก็คือข่าวพูดกันไปเรื่อย
เขาบอกต่อว่าทนายก็กล่าวเกินไป

ลำบากใจที่สุดแล้วกดดันมากนะ

ทั้งหมดทั้งมวลเรารวมมาให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า

และความคืบหน้าข้อมูลของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย

วันจันทร์ ยี่สิบเก้า วันอังคาร
น่าจะมีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งพี่ม้าออกมาก่อน

ต้องฟังจากปากนะคะสำหรับเรื่องนี้